ภรรยาผมเขาไม่ใช่อาร์ตตัวแม่
พอเราแต่งงานเนี่ยเราก็เห็นภรรยานี่ตรงกันข้ามกับเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ถ้าเราตายไปแล้วอยากได้หนังสือเล่มนี้ว่ะ
แล้วเรากำลังคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราตายเป็นรูปตรงเนี้ย

ปกติไม่ค่อยเห็นคุณโชคออกรายการหรือให้สัมภาษณ์ที่ไหนครับ
คือหลังๆก็ภรรยาออกมากแล้ว เรามีความรู้สึกว่า
ไอ้ที่เราพูดเนี่ยเราพูดไปหมดแล้ว
ถ้าเรา กลัวที่คนจะไม่ชอบเรา หรือกลัวที่คนจะลืมเรา
แน่นอนเราก็ต้องไปเร่งทำสาระ เพื่อเผยแพร่ เออ
แต่มันไม่ใช่ทุกวันในสถานการณ์ที่เราอยู่บน ดิจิทัลแพลตฟอร์ม
ที่เรา จะสร้างสาระทุกวันได้ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจดเอาไว้เพื่อรักษาสิทธิ์ของชื่อ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปใช้อะไรเลย
เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันจะบาปไหม
ถ้าเราจะแชร์คอมเมนต์อะไรไป

มนุษย์เราเนี่ยการที่เราจะรู้จริง มันก็ยากแล้วนะ ใช่
แต่การที่เราคิดว่าเรารู้แล้วเราแชร์ลงไปในสังคม

เอาข้อมูลของเราซึ่งเราอาจจะไม่ได้รู้จริง
และเอาไปใช้ต่อในสังคมเนี่ย
มันเป็นบาปที่คูณไปไม่รู้เท่าไหร่
อย่างนี้คุณโชคอยู่บ้านนี่เวลาตื่นมา

คุณโชคเป็นสามีแบบไหน เออ
แล้วก็เป็นคนที่มีหลักการมาก
และเป็นคนที่คืออยู่ในกรอบมากเวลา

โอ้โหทุกอย่างนี่มันจะเหมือนเหมือนในหนังอะ
รองเท้ายังต้องมีชื่อ

มีความสุขเท่านั้นแหละถูกไหมเพราะฉะนั้น จริง ๆ มันก็ง่ายแค่นั้นเองก็เป็น realist ก็ออกไปข้างนอกแล้วมองกับ ใช่ใช่ฮะ
มาว่า เออ เราถ้าเราจะเป็นระบบระเบียบก็อยู่เฉพาะในโซนของเรานะ
แต่ถ้ากลับบ้านไปแล้วมันจะเห็นของกระจุยกระจายบ้าง หรือมันไม่ต้องเป๊ะเนี่ย โหมัน มีไหม
มันแน่นอนอยู่แล้วเราเราเราไม่มีใครเหมือนใครหรอกครับ อ่าอ่า
แล้วเราก็เราก็แค่ยอมรับมันแค่นั้นเอง
แค่ยอมรับ มัน แค่ ยอมรับแค่นั้นเอง สมมติเราพูดไปแล้วครั้งที่
เราอาจจะเห็นความพยายามเขานะว่าเขาก็พยายามเก็บนะ เออเออ
แต่ว่าครั้งที่สองที่สามเนี่ย
ก็พยายามอีกแต่มันก็กลับมาเหมือนเดิมเราก็รู้แล้วว่าอันนี้แหละ

ไปถามเขาก็ได้เดี๋ยววันหลังสัมภาษณ์ก็ลองถามเขาดู

สมมุติเราเป็นคนเป๊ะกับเวลาอย่างเงี้ย

มันก็อาจจะไม่มีรอยยิ้มทันทีอะไรอย่างเงี้ย อ่าอ่าอ่า

ภรรยาผมเขาไม่ใช่อาร์ตตัว แม่ อ๋อเห รอ

อันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญ

ถ้าเป็นศิลปินเลยก็คงอยู่กันไม่ได้

เป็นคุณโชคหรือเป็นสัดส่วนของคุณสู่ขวัญมาก
ตอบตอนนี้ก็ไม่ได้หรอก

ผมจะเป็นคนที่ไม่กลัวที่จะต้องเลี้ยงลูก
ผมว่าคนสมัยใหม่เนี่ยกลัวที่อยากจะ เลี้ยงลูก ใช่
กลัวว่าเราเก่งไม่พอถึงเราถึงทุกวันเสาร์อาทิตย์จะต้องไปติวเตอร์เห็นไหม
คืออันนี้เป็นอะไรที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะว่าเฮ้ย
คนสมัยใหม่เนี่ยต้องไปให้คนอื่นเลี้ยงลูกเรา
หรือไม่งั้นก็จะต้องไปฝึก อะไรสักอย่างที่มีครูฝึก
ครับ ใช่ โดยพ่อแม่ไม่ค่อยฝึกอะไร
แต่ผมจะเป็นคนที่คิดว่า ลูกเนี่ยจะดูเราเป็นฮีโร่
ฮีโร่คนแรกของเขาคือพ่อแม่

หลักๆก็คือ ทำอย่างที่ผมทำนี่แหละ ค่ะ

เป็นคนที่พยายามไม่เอาเปรียบใคร
เป็นคนที่พยายามพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุด
อย่าไปติดกับดักของสิ่งที่เรากำลังเรียกว่าเป็นกระแสสังคม
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเด็กที่กำลังโตขึ้นมาในกลุ่มเพื่อนเขา
วัยสิบสาม สิบสี่ แน่นอนมันมีแรงกดดัน
ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นสื่อ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับ เป็นธรรมดา ครับ
แต่ผมคิดว่าเราอยากให้ลูกเราเป็นยังไงพื้นฐาน
เราต้องเป็นก่อน ถ้าเราเป็นแล้ว
เราให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างแล้ว แล้วเขาไม่เลือก ค่ะ
เขาเลือกที่จะไปทางอื่น อันนั้นก็ต้องยอมรับว่าอันนั้นคือวิธีของเขา
มองอนาคตของตัวเองไหมฮะในอีกสักสามปีเราจะเห็นคุณโชคในรูปแบบไหนฮะ
ผมทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งเนี่ยเดินไปดูได้เลย ชื่อประติมากรรมแห่งโชคได้ฮะ
มันจะเป็นหนังสือที่ผมเขียนขึ้นมา เพื่อแจกในงานศพของผมเอง
ผมทำขึ้นมาตั้งแต่ผมอายุ สี่สิบห้า แล้ว
เพราะว่าผมคิดว่า ถ้าเราไปงานศพของใครก็ตาม
หนังสือที่เราได้เนี่ย ก็มีแต่ญาติเขาเขียนคนนี้ดี
คำถามคือคุณได้มาคุณอ่านจริงเหรอ?

ไม่อ่านเพราะคุณไม่ได้ไปสนิทอะไรกับเขา
เฮ้ย ถ้าเราตายไปแล้วอยากได้หนังสือเล่มนี้ว่ะ อืม
เข้าใจไหมฮะผมถึงทำของผมขึ้นมาก่อนละ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยผมไปยืนถ่ายรูป
แล้วเรากำลังคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราตายกับรูปตรงเนี้ย
จะไปวางหน้า หน้า หน้าของเราเลยโอ้โ ฮ
ผมจะคิดแบบนี้แต่ผมจะไม่คิดไอ้แบบว่า
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวเราจะเป็นยังไง เออเอ
แต่เราคิดบนความเป็นจริงดีกว่าว่า
คุณจะรวยแค่ไหน พรุ่งนี้คุณก็ตายได้
เพราะฉะนั้นทำดีไว้เยอะๆให้กุศลช่วยเราดีกว่า
แล้วเดี๋ยวมันจะมีทางให้เราไปเอง